ส่วนเหตุการณ์นี้ต้องสะดุดีตำรวจกล้าคนนี้ครับ
นายนี้เนี่ยเพราะว่า เห็นลูกน้อง ไปจับตัวผู้ต้องสงสัย ฮะ ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยหนีครับเชื่อว่าเขาน่าจะมียาเสพติด
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยโดดน้ำลงไปตู้มลงไป
ลูกน้องคนนี้ก็ตู้มลงไป ปรากฏก็จะนำตัวขึ้นมาอืม
คนเป็นหัวหน้ากระโดดลงไปช่วยเพราะเห็นท่าไม่ดี
ปรากฏท่านตะคริวกินขา เฮ้ยไม่นะจมน้ำครับ อุ้ย โอ้
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับ
ในลำห้วยที่เชื่อมต่อกับอ่างเก็บน้ำ

นักประดาน้ำกู้ภัยเนี่ยก็งมค้นหาร่างของว่าที่
พันตำรวจตรีเอกพงศ์ทิปนีครับ
ท่านเป็นสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองยโสธร
หลังจากที่ชุดสืบสวนเนี่ยออกปฏิบัติหน้าที่หาข่าว
คือเหตุการณ์ก่อนนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาหาข่าว
จนไปเจอตัวผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติด
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็เลยขอเข้าตรวจค้นครับ
ผู้ต้องสงสัยทิ้งรถเลยนะทิ้งมอเตอร์ไซค์เลยกระโดดลงน้ำ
ตู้มจะหลบหนี จากนั้นเนี่ยดาบตำรวจนัชชา อ่า
เป็นผบหมู่สืบสวนสภ.เมืองยโสธรเห็นว่า
อ้าวผู้ต้องผู้ต้องสงสัยจะหนีแล้วก็เลยลงไป
ลงไปจะไปจับตัวด้วยไปช่วยเหลือด้วย
เพราะเห็นว่าผู้ต้องสงสัยกำลังจะจมน้ำครับ
สามารถช่วยผู้ต้องสงสัยไว้ได้จุดนั้นอยู่
กลางน้ำเลยนะคุณผู้ชม ห่างจากฝั่งประมาณ อื้อฮือ
เมตร มันมีตอไม้อยู่พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ครับ ฮะ
ไอ้ตอไม้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาใช่ไหมสองคนนั้นก็ยึด
เกาะเอาไว้แต่ว่าสภาพอ่อนแรงแล้วอะ
ว่าที่พันตำรวจตรีเอกพงศ์ครับเห็นท่าไม่ดี
เห็นลูกน้องท่าทางจะไม่ดีเห็นผู้ต้องสงสัย
ก็ดูอ่อนแรงแล้วด้วย ถอดเสื้อผ้าเลยลงไป
กระโดดลงน้ำไปไปช่วยเหลือลูกน้องและผู้ต้องสงสัยครับ
แต่สารวัตรต้นเนี่ยพันตำรวจตรีเอกพงศ์เนี่ยนะ
น่าจะเป็นตะคริวจมหายไปเลย
ต่อหน้าต่อตาลูกน้องเลยครับส่วนผู้ต้องสงสัย
ถูกนำตัวขึ้นฝั่งมาได้พร้อมยาเสพติดของกลาง
ส่วนปฏิบัติการค้นหาร่างของว่าที่พันตำรวจตรีเอกพงศ์
ลำบากจริงๆคุณผู้ชมต้องบอกแบบนั้น
น้ำลึกครับสี่เมตร อากาศก็หนาวเย็นด้วย
ผ่านไปกว่าเจ็ดชั่วโมงตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
นักประดาน้ำสามารถจะนำร่างของสารวัตรต้นขึ้นมาได้ครับ
อยู่ห่างจากจุดที่จมประมาณยี่สิบเมตร
ก็เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งร่างของท่านไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลยะโสธรครับ
สำหรับว่าที่พันตำรวจตรีเอกพงศ์เพิ่งได้รับการแต่งตั้ง
เป็นพันตำรวจตรีเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
แล้วก็โอ้โหน่าเศร้าที่ท่านมีบุตรสาวสองคนด้วยครับ
นับเป็นการสูญเสียตำรวจน้ำดีแล้วก็คุณพ่อของลูกสาวทั้งสองคนไปด้วยครับ
โอ้โห แสดงความเสียใจด้วยจริงๆฮะ ค่ะ